ล่าสุดนะคะก็เนี่ยสยบข่าวเลยแต่ที่เห็นด้านหลังนี้คือสิตา
สิตานี่แฟนเก่านะคะของกัน
นี่ที่เขาลงรูปไงเนื้อคู่เสื้อคู่
เขาลงว่าเสื้อคู่ชุดคู่
มันมีแคปชั่นเป็นรูปเนื้อแล้วก็เนื้อคู่กันค่ะ

แล้วก็วันก่อนไปเจอคุณสิตาสิตาเนี่ยเป็นแฟนเก่าของกันมารีเอ้ยของกัน
แล้วก็ล่าสุดซีตามีข่าวว่าไปคั่วกับแฟนใหม่แฟนเก่าของมารี
เอาเป็นว่าแฟนเก่ากับแฟนเก่า สลับกันนะ
มาคบกัน คือไปยอมไปยืมเสื้อร้านของสิตาที่เขาเปิดแบรนด์อยู่นะคะ
ไม่ก็คือเขาขอยืมค่ะโทรมายืมอะไรอย่างนี้ค่ะใช่แล้วก็เราก็เป็นเจ้าของเนอะเราก็แบบว่าช่วยเหลืออะไร
เขาแฮดถึงนี่แหละหลายคนก็เลยโยจับโยงอะไรอย่างนี้

ทันได้เริ่มอะไรเลยค่ะจริงก็ทำความรู้จักกันค่ะยังไม่ได้ไปไกลอะไร
โยงไปกันมารีอะไรอย่างนี้เราว่าไงบ้างคะ?
ก็อย่ายุ่งกับเขาเลยเนาะเขาก็มีความสุขกันก็ดีแล้วอย่างนี้
ค่ะก็จบ part นี้ไปมาดูอีกหนึ่งหนุ่มฮอตนะคะ
อดีตนางสาวไทยพี่โบลิ่ง ใช่เออเลิกไปเลยคุณผู้ชม
ล่าสุดนะคะนางก็ยอมรับตรงว่าที่ผ่านมาเนี่ย
เท่าไหร่ก็ไม่ยอมบอกคบกันมาหกเดือนแล้วนะคะ

คือจริงตอนช่วงโสดก็ไม่ได้มีคนเดียว
เราก็จะมีคนคุยอยู่ด้วยหลายคนอะไรอย่างนี้ก็ต้อง
ก็ต้องดูว่าใครที่แบบเหมาะกับเราที่สุด
จริงมันก็ชัดเจนในประมาณนึง
แต่ว่าก็ยังอยากแบบอยากให้พื้นที่ของเขาด้วย
คือผมไม่ได้ปิดนะแต่ว่าผมก็รู้สึกว่า
มันก็ไม่ได้ต้องแบบ ให้คนอื่น

ที่เราจะคุยกับใครก็ได้ผมคุยหลายคน

แฟนใหม่เอกซีซั่นไฟเป็นใครก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะ